รัฐบาลเขาคลายล็อกแล้วเนาะเที่ยวพงเที่ยวผับกันแล้วหรือยัง
หลายคนคิดถึงก็ไปเที่ยวผับกันแต่คลายล็อกได้ไม่กี่วัน
มีผับหนึ่งที่ประจวบคิริขันถูกสั่งปิด

คะน่ะไม่ได้สนใจไฟไม่ได้สนใจอะไรเลยตอนนี้สนใจแต่ว่าจะ
กระทืบกันอย่างเดียวเลยค่ะครับเขาบอกตอนแยกนี่นี่เมื่อกี้แยกเหมือนจะสงบแล้วดูจังหวะ

แล้วไม่รู้ฝั่งไหนเป็นฝั่งไหนค่ะ เออผู้หญิงผู้ชายห้ามยังไงก็เอาไม่อยู่ สหบาทาเลย นี่ขนาดมีคนดึงยังไม่ยอมเลยนะ
รอดไหมเนี่ยคนนี้เนี่ยโอ้โหโดนอยู่คนเดียวเลย

เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเที่ยงคืนที่ผ่านมานะคะ
หน้าร้านอาหารกึ่งผับริมถนนสุขจิตเขตเทศบาลเมืองประจวบคิริขันค่ะ
ตำรวจก็ต้องเข้ามาแยกเป็นนักเที่ยวหลายสิบคนทะเลาะวิวาสยกพวกตีกันในร้าน
แล้วบานปลายออกมาตีกันหน้าร้านค่ะ

คนเจ็บก็คือคนนั้นแหละที่เราเห็นกันอยู่เนอะโดนรุมนั่นน่ะ
หนึ่งคนเลยนะคะกู้ภัยนำตัวส่งโรงพยาบาลแล้ว
ส่วนที่เหลือเจ็บเล็กน้อยเนี่ยเพื่อนก็พาไปส่งโรงพยาบาลกันเอง

หรืออะไรคะโดนลุมยำขนาดนั้น

คือในร้านเนี่ยเปิดบริการแล้วก็จำหน่ายเครื่องดื่มแอลกอฮอล์

ทีนี้ไอ้ตอนใกล้ปิดร้านทีไรมีเรื่องทุกที

พกปืนมาเที่ยวดีไม่ลั่นนะคะแต่พกมาไม่ได้นะคะอะเขาบอกใกล้ปิดร้านอยู่ไปตะลุม
บอลกันหน้าเวทีไม่รู้เรื่องอะไรจนมีคนถูกกระทืบสลบหนึ่งคน

แล้วก็ยกพวกกันออกมาตีกันหน้าร้านอีก

ไม่รู้จะคุมยังไงเหมือนกันเพราะหลายคนเหลือเกิน

บางทีเต้นแล้วไปชนแล้วเบียดกันแล้วก็เลยเอ้ยอ้าว
อะไรยังไงหรือเปล่าเพราะว่าก็คงจะเมาได้ที่กันแล้วล่ะ

แสดงว่าผู้ชายคนนี้ไปเหยียบหลายเท้าเหลือเกินเหรอ

เอาโดนลุมกระทืบไม่ได้แปลว่าไปเหยียบเขาก่อนนะ
บางทีเราก็ไม่รู้เหมือนกันนะหรือบางทีหันไปยิ้มให้เขา

อันนี้นักวิเคราะห์เขาวิเคราะห์มา

เพราะว่าตอบไม่ได้จริงว่าเกิดอะไร

ร้านนี้เคยถูกสั่งปิดไปรอบนึงแล้วนะคะ
เพราะว่ามีคนทะเลาวิวาสแบบนี้แหละ

ปิดไม่มีกำหนดด้วย

นี่ช่วงนี้เขาให้เปิดเนี่ยให้เปิดได้ไม่เกินเที่ยงคืนนะ

เดี๋ยวหนึ่งกรกฎาคมนี้ไฟเขียวให้เปิดได้ไม่เกินตีสอง

ไม่อยากจะคิดภาพ ไม่ตีกันได้ไหม
แต่ผมก็เห็นใจผู้ประกอบการนะเขาจะได้ลืมตาอ้าปาก